เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที

บางคนเชื่อว่าบางคนเห็นปกก็ยัง ยังไม่แน่ใจว่ามันอะไรกันแน่เนาะ
ปัจจุบันคือ สองพันยี่สิบสอง มันห่างกันไป
มันก็ไวนะยี่สิบสองปีแล้วเหรอเนี่ยโปรเจกต์เนี่ยเออว่ะ เออเฮ้ยมันดูมันดูมันดูเขาเรียกอะไรอะ

เออมันนานมากแล้วเนี่ย
เออยี่สิบสองปีเอางี้ คุณน่ะเล่นบอลอาชีพมายี่สิบสามปี
คราวที่แล้วที่เราพูดกันอีพีที่แล้วอะเกือบเท่าจำนวนปีที่ คุณเล่นฟุตบอลอาชีพ
เออ กับโปรเจกต์นี้

นานจริง นานครับนานครับ
คือต้องบอกคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ
คนที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์คนนี้ก็คือ
ซึ่งปัจจุบันเขาก็ยังลดแล่นอยู่ในฐานะ

จี๊ดมากแบบเป็น

โอ้โหสะเทือนวงการจริง

คนนี้เข้มข้นมากนะครับ
แล้วก็คนที่เป็นสมาชิกที่มีสิทธิ์ในการโหวตประธานสโมสรเนี่ย

จะใช้นโยบายที่เรียกว่าทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
นั่นคือการดึงหลุยฟิโก้ จากบาเซโลน่ามาอยู่กับเรอัลมาดริด นี่แหละที่บอกว่าจี๊ดเนี่ย อันนี้
ก็จี๊ดแล้วเรื่องนี้ก็จี๊ดแล้ว คือ ตอนนั้นผมอายุประมาณ
เท่าไหร่วะสิบกว่าก็แบบวัยรุ่นนะครับ
วัยรุ่นตอนต้น เห็นโปรเจกต์อันเนี้ยที่เขาประกาศเป็นนโยบายหาเสียงเนี่ย
มันจะเป็นไปได้เหรอวะ คือ ฟังยังไงก็ เป็นไปไม่ได้ใช่ อืม ใครจะไปคิด
เป็นไปไม่ได้ครับ บ้า ใช่ มึงจะบ้าเหรออย่างเงี้ย เออ
แล้วเหมือนเขาถ้าจำไม่ผิดนะครับเขาจะบอกกับตอนที่เขาหาเสียง
เขาบอกว่าถ้าเขาไม่สามารถที่จะดึงหลุยฟิโก้ได้เขาจะจ่ายค่าสมาชิก การเป็นแฟนบอลเรอัลมาดริดให้กับสมาชิกทุกคน ทุกคนเลย
สมมุติมีสมาชิกสี่ร้อยคนเขาก็จะจ่ายค่าสมาชิกทุกปลายปีทุกคนสี่ร้อยคน
แม่งบ้าบอ บ้ามากบ้ามาก บ้ามาก คนบ้า
แล้วต้องไม่ลืมนะครับว่าตอนนั้นฟิโก้สถานะเขาคือพระเจ้าของบาเซโรน่า
ฝั่งลาลิ ก้าเนี่ยยังไงก็ ต้องฟิโก้ลาอู อะไรพวกเนี้ยอืม อืม อืมใช่ ใช่
คือเป็นเหมือนเหมือนยอดนักเตะคือถ้าเกิดนับ
เผื่อ เผื่อ เผื่อน้องๆอาจจะยังแบบไม่ทันเนาะ
คือถ้าเกิดเปรียบเทียบอันนี้สำหรับผมแล้วกัน มันเหมือนเมสซี่กับโรนัลโดเลยอะ
คือรู้สึกอย่างนั้นอะคือเขาเทียบเท่าอย่างนั้นเลยนะ อืม
ลองนึกภาพเล่นครับถ้าเกิดวันดีคืนดี
เมซี่ย้ายไปเรียลมาดริดนะครับอ่านั่นอะ
มันคือมันคือความรู้สึก นั้นเลยเออเออ โลก มันจะแตกประมาณไหนครับ
ซึ่งวันนั้นโลกมันก็แตกจริงเพราะว่าฟิโก้ย้ายมาเรอัลมาดริด
โลกมันแตกมาแล้วรอบหนึ่งครับ นั่นแหละปีสองพันเขาบอกโลกจะแตก
มันแตกจริงมันแตกด้วยเรื่องนี้ แตกด้วยเรื่องนี้ นะครับ ก็
ฟิโก้เป็นทั้งพระเจ้าของบาโซน่านะครับเป็นทั้งกัปตันทีม
เป็นหัวใจสำคัญมาตลอดแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่แบบเขาใช่อืม
เขาต่อต้านเรอัลมาดริดนะครับ เออเจ้าควรจะต่อต้านไม่ใช่เข้าร่วม อืม
อืม เข้าร่วม เฉยเลย เออ สุดท้ายฟิโก้ เข้าร่วมครับ ฟิโก้เข้าร่วมครับเข้าร่วมเออ นั่นแหละครับ เพราะว่า
ติโนไบเรสเขามองแล้วครับว่าฟิโก้มันสำคัญมาก
คือสำคัญต่อเรอัลมาดริดแน่ๆแล้วมันสำคัญกับบาเซ
มากเกินไป แล้วถ้าเกิดได้ตัวขึ้นมาเนี่ยครับอืม
มันหมายความว่าบาเซน่าจะเสียผู้เล่นคนสำคัญและเป็นการตัดตัดคู่แข่ง
ในเวลาเดียวกันเรอัลมาดริดก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก
มากกว่านั้นคือเสียหน้าด้วย อืม เสียหน้าด้วย นะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เปเรสหาเสียงเอาไว้ครับกลับทำได้สำเร็จนะครับ อืม
หลุยฟิโก้ย้ายมาเป็นสมาชิกคนใหม่ของเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวอันเป็นสถิติโลกในเวลานั้นนะครับ
สามสิบเจ็ดล้านปอนด์ ย้ำนะครับสามสิบเจ็ดล้านเป็นสถิติโลกของตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะครับ
อืมโดยที่เป็นการทำลายสถิติโลกก่อนหน้าก็คือของจากอ่าไปตอนนั้นสามสิบห้าจุดห้าร้านปอนด์
อ่าแพงกว่านิดเดียวเอง แพงกว่าหนึ่งจุดห้านิดเดียว
เพียงแต่ว่าแพงกว่านิดนึงก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ใครจะยอมจ่ายกัน อืม นะครับ อืม ในยุคนั้นใน ยุคนั้น
ยุคนั้นจ่าย กันยากครับแม้ว่าจะรวย แต่ก็ไม่จ่ายนะครับไม่ จ่ายกันง่ายๆ แล้วก็ ฟิโก้ครับ อา อา อา
ก็ไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วย ค่าตัวที่บอกไปเป็นสถิติโลกใช่ไหมครับ
แล้วก็สวมเสื้อหมายเลขสิบนะครับ อืม อันที่จริงเนี่ยเรื่องนี้มันมีเบื้องหลังนิดหน่อย อืม
ถ้าจะให้เล่ายาวไปขอเล่าแบบสั้นๆนะครับ คือถ้าเล่าจริงๆมันมันพอเล่าจะเป็น
episode สั้นได้อีก episode นึงแต่ว่า มันมันมันจะยาวไปครับ
ขอหั่นเหลือแค่แค่พอเข้าใจกันแล้วกันครับก็คือว่า
ไอดีลการย้ายทีมครั้งเนี้ยครับทาง อือฮึ
ก็คือมีการเซ็นสัญญาเอาไว้ครับถ้าเกิดว่า ฟิโก้ไม่ยอมย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ย
จะต้องมีการจ่ายค่าเงินชดใช้ห้าร้อยล้านเปเซต้าก็ประมาณ สองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับ อืม
ก็ไม่อยากที่จะจ่ายเงินที่ไปตกลงอะไรกันไว้
ไม่อยากไปตามจ่ายเงินก้อนนี้ฟรีอย่างนี้
ก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันเกิดขึ้น
เดี๋ยวถ้าหากมีเวลาเดี๋ยวเอาไว้เล่าเต็มดีกว่า

ใช่มันไปสัญญิงสัญญาอะไรบางอย่างกันเอาไว้

เขาก็จะถูกเรียกว่านักเตะผู้ทรยศ
อืม นะครับ

สิ่งที่ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีนะครับ

ก็คือ คำสาปแช่งนะครับ สาปแบบโอ้สุดจะหาคำบรรยายนะครับ อา
ขวด น้ำ ไฟแช็กเศษเหรียญแต่ว่าอันนั้นกระจอกครับ อืม นึกออกเลย เออ
เพราะว่า มีสิ่งหนึ่งที่เคยถูกปลาใส่หน้าฟิโก้คือหัวหมูครับ อืม
ไม่รู้พกไปยังไงก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ขวดน้ำไฟแชคเนี่ย
สมัยนั้นมันยังไม่เคร่งขนาดนี้เนาะการการนำ
การนำสิ่งเหล่านี้เข้า เข้าสนามฟุตบอลมันยังทำได้
แต่หัวหมูน่ะมึงเอาเข้าไปยังไง

เรื่องนี้มีจริงก็คือเสิร์ชได้เลย
มีแน่นอน หัวหมูเออ

อันนี้จริงผมต้องกล่าวอย่างนี้ด้วยครับว่า
เขาไม่ได้ทุ่มเงินเพียงอย่างเดียวนะครับ

มีการได้เงินในหลากหลายช่องทางมากขึ้นนะครับ
ถูกแปลเปลี่ยนให้กลายเป็นรูปธรรมมากขึ้น
เรียกได้ว่าเป็น ฟุตบอลที่เป็นการตลาดมากขึ้นก็คือเริ่มที่ยุคนี้เหมือนกันนะครับ

แต่เขาก็เลือกเบอร์ห้าก็ถือว่าเท่ไปนะครับ
สมัยนั้นผมจำได้ว่าพวกกองกาก็หนีจากเบอร์สิบมาเป็นเบอร์ห้าเยอะอยู่เหมือนกัน
มันจะแบบต้องไปโปรโมทอีกรูปแบบนึง แต่เนี่ยมันง่ายกว่า อืม นะครับ
กองหลัง กองหลังตัวหลักของทีมในตอนนั้นใช่ ต้องบอก
คือกัปตันทีมแล้วก็เป็นตำนานนะครับ
เพราะว่ามันส่งผลเสียต่อทีมมากกว่าผลดี
ผลเสียที่ว่าเนี่ยก็คือว่ามันเป็นที่เกลียดชังของคู่แข่ง เออมันน่าหมั่นไส้แบบอะไรพวกมึงกาลาติกอสเชียอะไรอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมจริงๆมันเป็นเรื่องจริงมาก มันน่าหมั่นไส้อะนะ
มันมีการแบบ ด่าทอแล้วก็มีการแบบเหมือนจะแบบเข้าไป
ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยจัดการบ่อย
แล้วก็ข้อเสียของมันก็คือว่าการที่มีสตาร์เข้ามาใหม่ทุกปีครับทีมมันขาดความต่อเนื่อง
ช่วงช่วงต้นรุ่นการเนี่ยเล่นแย่มากแบบแพ้ รัวเลยครับแบบตกไปอันดับสิบสี่สิบห้าอะไรเงี้ยอืม
กว่าที่จะแบบรีบาวขึ้นมาได้ก็แบบไม่ทันแล้วครับเพราะว่าแชมป์ลีกก็เป็นของบาเลนเซีย
คือลูกนั้นแหละครับเป็นลูกที่ซีดานแบบเอี้ยวตัววัลเล่ด้วยเท้าซ้ายนะครับ
พี่ตาลองคิดเล่นถ้าสมมติว่าแพ้เลเวอร์คูเซ่นขึ้นมา
เหงา เหงาบอกเลย เออ โอ้โห โคตรเหงาอะเป็นหนึ่งร้อยปีที่โคตรเหงาเลยอะ

ก็โอเคก็โอเคแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ลีก
แม้ว่าจะตกรอบโกป้าเดตกได้ที่สองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็คือเรอัลมาริดทุ่มเงิน สี่สิบหก ล้านยูโรนะครับ
ต้องเรียกว่าฮือฮาครับเพราะว่าพี่โด่คนนี้เขาเพิ่ง
งัดฟอร์มระดับเทพเจ้าในฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มานะครับ อ่า

ฮือฮาทั้งผลงาน

โอ้แย่งจริงคนนี้ที่สุดมากนะครับ
แล้วก็ผลงานของพี่โด่นะครับกับเรอัลมาริดก็ผลงานก็ดีนะครับ
ก็ลงลงสนามไปแค่ จะบอกว่าแค่ก็คงแค่ครับ
ฤดูการแต่ยิงไปยี่สิบสามลูกนะครับ อืม อืมก็
เพียงแต่ว่ามันมีข่าวข่าวลือ
มันมีข่าวลือที่ผมคิดว่ามันเป็นข่าวจริง

เป็นไปได้ที่จะมีความเป็นเป็นข่าวลือที่มีมูล เป็นข่าวลือที่มีมูล
อ่า ซึ่งลาอูคือใคร

กวนบาซิลอะไรอย่างเงี้ยครับ คือติดเล่นแบบติดเล่นไม่จริงจัง
ที่แบบ โคตรจะแบบ เอาจริงเอาจังอย่างปลาอูเขาก็ไม่ค่อยโอเค นะครับ
แล้วก็เหมือนก็มันต้องแชร์การเล่นมากขึ้นครับ

ผมก็เลยเชื่อว่ามันอาจจะเป็นข่าวลือ
แต่มันก็แต่มันดูเป็นข่าวลือที่มีความ

ก็ยังดีครับก็คือซีซั่นนั้นก็คือ
ซีซั่นที่พี่โด่มาครับก็คือยังดีที่ทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้
สมมุติว่าถ้าเกิดซีซั่นนั้นไม่ได้แชมป์ลาลิก้าเนี่ยผมว่าโอ้โห
น่าจะมีข่าวบันเทิงให้อ่านกันเยอะเลยครับ
เออ มันน่าจะตีกันยับอะเอาว่าว่า กันตรงน่าจะตีกันยับ
แต่ก็ได้แชมป์มันทุกอย่างมันก็ดูจะซอฟต์ลงไปครับ
ครั้งแรกในช่วงฤดูกาลสองพันสองถึงสองพันสามนะครับ
ก็คือจุดที่จะเอานำมาทำให้เป็นรูปธรรมแล้วเขาเนี่ยเขาจริงจังแล้ว

อืม อืม

ไม่ใช่หนังที่ที่ไอ้อ่า

ชอบนะชอบภาคแรกภาคเดียวนะ

เพราะว่าหนังเรื่องนี้น่าจะประมาณไล่เลี่ยกับที่เขาเล่น Star Wars Phantom Menace นะครับ

ไล่กันเลยเออเออ
แฟนทอมมิเน็ตได้มาปีเก้าเก้าใช่ไหมครับ
คือยังไม่สองพัน อืม ใช่
ใช่ Bend It Like Beckham เนี่ยประมาณสองพันสอง

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับเบคแคม นะครับ

ที่แบบเกี่ยวข้องกับเรอัลมาดริดแล้ว
อืม อืม

ด้วยความที่เบคแคมย้ายเข้ามาใช่ไหมครับ

ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่กลับไปฟังที่ยี่สิบสี่ได้ครับ เออยี่สิบสี่

มาเกเล่เป็นนักเตะที่สำคัญมากของเรอัลมาดริด

เพราะนักเตะมาดริดมันมีแต่พวกเกมลุกใช่ไหมครับ
มันไม่มีใครเล่นเกมรับคนเล่นเกมรับคนเดียวคือกาเลมาเกเล่
ความรู้ฟุตบอลมันก็มีแหละเพราะเขาก็เป็นแฟนบอลใช่ไหมครับ

แล้วก็ผิดคำสัญญาด้วยเพราะจริง
แล้วก็สัญญาก็จะเพิ่มมากขึ้น
แต่สุดท้ายเนี่ยไปแล้วก็ประมาณว่าแบบทำไมต้องให้เงินเพิ่มกับนักเตะแบบมาเกเล่ด้วยล่ะ
ใช่ ซึ่งเมื่อ กี้ที่บอกว่าเล่นเกม รับอยู่คนเดียวเนี่ยซึ่งอืม
แล้วก็ตัวบู๊อยู่ไง บู๊ไปข้างหน้าอย่างเดียวเลย เออ

ใช่ครับใช่อันนี้เห็นด้วยครับ
ปีนี้มันน่าจะเป็นการฉลองแชมป์ที่สุดเหวี่ยงนะครับ
เพราะว่าทีมได้แชมป์ลาลิก้าหลังจากที่ปีที่แล้วไม่ได้ไปไม่ได้แชมป์ไปนะครับ
แต่ว่าความจริงกลับมันไม่เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าปัญหาภายในทีมมันมีต่อเนื่อง

คือปัญหาที่แบบนักเตะเขาออกมาพูดมันไม่มี

ซึ่งก็หวังว่าอีกสักสิบปียี่สิบปีข้างหน้า
เราอาจจะได้รู้เหตุผลที่แท้จริงของการมีปัญหาครั้งนี้นะครับ
การมีปัญหาครั้งนี้ครับเป็นปัญหาที่นักเตะซีเนียหลายคน
นำมาสู่การแข็งข้อของนักเตะภายในทีม
ด้วยการประกาศว่าจะไม่ไปร่วมพิธีการคว้า เอ่อขออภัย จะไม่ไปพิธีการแห่ถ้วยแชมป์รอบกรุงมาดริด นะครับ อืม
แล้วก็ไม่เข้าร่วมพิธีการต่างที่ทีมจะทำที่สารกลางของเมือง
สุดท้ายหลังจากการทะเลาะกันไม่กี่ชั่วโมงครับ
ก็มีข่าวหลุดออกมาครับว่า
จะถูกปล่อยออกจากทีม ทันที
เรื่องแทนที่จะจบไหมไม่จบครับเพราะว่า อืม
ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากนั้นครับ

เหตุผลที่ให้ในวันนั้นก็งงมาก

มันตรงไหนที่มันเหนื่อยล้าไม่ทราบ
อืม อืม

บ้าบอครับบ้าบอครับ บ้า บอมากยิง ยิง

ใช่ครับแล้วมันก็บานปลายครับเพราะว่าเหมือนที่บอกไปครับ
ปัญหาภายในทีมมันยังมีอยู่ครับโดยที่คนนอกอย่างเราไม่มีทางทราบ

ประสบความสำเร็จโคตรๆอย่างนี้ ออกจากทีมได้นะครับ แฟนบอลจำนวนมากก็พ่นกราฟฟิตี้เลยครับ ก็แบบด่าเปเรสนะครับด่าแบบด่าหยาบมากครับด่าเยอะแบบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นที่แบบที่ทำการสโมสรหรือแบบสนามซ้อมเนี่ยคือแบบมีแฟนบอลไปพ่นเลย อืม คือต้องบอกงี้ครับว่าสนามซ้อมเรอัลมาดริดอะมันอยู่ใจกลางกรุงมาดริดเลยมันไม่ได้อยู่นอกเมืองนะครับมันอยู่ในเมืองเลย เพราะฉะนั้นมันง่ายที่จะมาแบบพ่นกราฟฟิตี้ด่าอะไรเงี้ยมันเยอะมากนะครับ
แล้วก็ มันก็เหมือนคำสาปอะครับเพราะว่า หลังจากที่ปลด เปเรสปลดเดบอสเก้ไปใช่ไหมครับ
เรอัลมาดริดก็ไม่ได้แชมป์ลาลิก้าอีกสามปี นะครับ
คุณปล่อยนักเตะที่เป็นห้องเครื่องอย่างมาเกเล่ออกจากทีม ส่วนลมจิตใจแบบเอโร่ก็ถูก ปล่อยจากทีม นะครับอืม

มีแต่พวกเกมลุกไม่ใช่เกมรับมันก็พังนะครับ
แล้วก็ปัญหาต่อมาก็คือว่า เอ่อนักเตะเรอัลมาดริดอะ
ถูกบังคับให้โฟกัสนอกเหนือจากฟุตบอลมากเกินไป
ก็คือการไปขายสินค้านอกสนาม นะครับนักเตะแบบเบคแคม
ซีดานฟิโกราอูคาลอสโรนันโดพวกนี้ครับ
จะต้องไปเป็นเหมือนพรีเซนเตอร์ตามสถานที่ต่างตามที่ท่านประธาน
เลสกำหนดมานะครับอืมเขาว่ากันว่าจริงจริงอะ
สนามซ้อมที่ของ เรอัลมาดริดในในใจกลางกรุงมาดริดเนี่ย หลังจากฝึกซ้อม
หรือบางทีแข่งจบอย่างนี้จะมีเครื่องบินส่วนตัว
ของประธานเปเรสนะครับไปรับเพื่อที่จะไปทำแคมเปญ
เก็ตติ้งการตลาดต่างต่างของแบรนด์สินค้าด้วยซ้ำ อืม อืม
คือมันก็มีนักเตะหลายคนออกมาบ่นเหมือนกันก็คือที่ที่
ใช่ไหมฮะน่าจะโบตันอืมซากาโด
ก็บ่นประมาณว่าเอาที่จริงแล้วเนี่ยนักเตะเรอัลมาดริดอะ
โฆษณาด้วยซ้ำ อืม อืมอ๋อขออภัยซากาโดเคยเล่นให้กับแบ็คเบิร์นครับ
เพิ่งนึกออกเพราะซากาโดเขาเคยพูดแคมเปญไก่ทอดของเวนกี้

นั่นแหละครับก็คือนักเตะของมัดริดมันสูญเสียโฟกัสด้านฟุตบอล
แล้วไปอยู่ที่การตลาดมากเกินไป
ฝึกซ้อมก็ไม่เต็มที่เซชั่นนี้จบปุ๊บอ้าวเดี๋ยวต้องไปถ่ายโฆษณาต่อ
แข่งจบไปถ่ายโฆษณาต่อเนี่ยมัน มันสูญเสียสิ่งที่เป็นความเป็นนักฟุตบอลไปอะครับ
สมดุลมันเสียบันล้านน้ำหนักมันมันแย่

ยังมีต่อยังมีภาคสองแต่ว่า ใน episode นี้จบลงเท่านี้ครับผม อ่าอ่า
จะมีต่อหรือเปล่าใน episode ไหนเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ว่างั้นเถอะมันต้องมีครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้
พีกนะ พีก พีก พีกใน พีกอยู่เหมือนกันเพราะว่าอย่างเพราะอย่างที่เรา
เป็นเทพเลย
อย่างที่เราบอกอะ ไม่ใช่มัน ไม่ใช่นักเตะคนไหน แต่เป็นโปรเจกต์
ซึ่งเป็นโปรเจคที่ชื่อโคตรเท่บอกเลย เออ สะเทือนโลกอะครับ

คือถ้าใครใครดูบอลยุคนั้นก็น่าจะรู้สึกว่าแบบนี่มันคือทีมที่แบบ

กลัวที่ว่านักเตะของตัวเองจะต้องถูกซื้อไป

คือเขาสามารถประกาศให้ทั้งโลกรู้ครับว่า

ในห้องแต่งตัวมันจะวุ่นวายขนาดไหนวะ
สตาร์มันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ใช่ซึ่งจริงต้องบอกว่า

เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่สตาร์มัน เยอะไป เอาไม่อยู่เอา ไม่อยู่

คุมยากแล้วก็ซีไม่ถึงเนี่ยเต็มตัวพังเลย

กันมาก คือคือผมพูดอย่างนี้แล้วกัน คือคือนัก

ดูโฟกัสกับฟุตบอลได้ได้ ได้ชัดมาก
อย่างที่บอกอะ มัน มันเรียกว่าอะไรอะ

มันก็ไม่แปลกที่จะปวดหัวนอกสนามนะ
เลยทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ การ
การ ควบคุมมันยาก

อาจจะมีภาคสองตอนไหน

แล้วก็สปอยต่อเลยว่าไม่ต่อกันด้วย

ไม่ต่อกันด้วย ไม่ต่อกันด้วย ไม่ต่อกันด้วย
ได้เขียนยังไม่ได้เขียนนะครับยังไม่ได้เขียนแต่ก็อาจจะมาในลักษณะของทีม อ่า มา
ไม่ใช่โปรเจกต์นะเป็นทีมเป็นทีมฟุตบอลนี่แหละอาจจะเป็นทีมใหญ่ ทีมระดับยุโรปอะไรเงี้ยครับ
จริงผมแพลนไปถึง สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า แล้ว แพลนไว้เรียบร้อยแล้ว ครับผมอืม
อันนี้ใบ้ไปเผื่อ อี พี สามสิบเจ็ด ก็คือว่า อี พี สามสิบเจ็ด อาจจะเป็นเรื่องที่แบบ current ในช่วงในช่วงประมาณเดือนมีนาเมษา
แต่ว่าตอนตอนถึ ง episode สามสิบเจ็ดจริงๆอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่แบบปัจจุบันทันด่วนขนาดนั้น อ่า
ยังอยู่ในควันหลงอยู่แหละ อ่า อ่าใช่

อยู่ในควันหลงนะครับ เนาะ อ่า ก็ ส่วนสามห้าก็รอติดตามว่าจะเป็นทีมไหน
เพราะว่าตอนนี้มันมีสองทีมที่ผมอยากเขียนถึงนะครับ อืม อืม

ได้ไหม อ่าได้เลยได้เลยได้เลย
ทีมนึงเนี่ยที่ผมเล็งไว้อยู่ในลาลิก้าเหมือนกัน
อีกทีมหนึ่งอยู่ในลีกเนเทอร์แลน

อีลิกพอพูดอีลิกเนเธอร์แลนด์เนี่ยทำไมรู้สึกว่าเดาง่าย

ก็ คิด คิดอยู่ครับเพราะว่า เพราะว่าสองสองทีมนี้มันก็มีเรื่องให้เล่าพอสมควรโดยเฉพาะก็ มาลุ้นกัน
เป็นข่าวทุกวันอะ ก็เหมือนบอกเลยถ้าบอกเป็นข่าวทุกวันเนี่ยเหมือนบอกเลย อืม
รอลุ้นกันไปเราก็เตรียมตัวเตรียมตัวให้ ทุกคนได้ได้ฟังนะครับ ครับผม
นะครับ ก็อ่ายังไม่มาเราสปอยชัดๆไว้เท่านี้นะครับ ยังไม่มาครับ ใช่
ส่วนจะเป็นอะไรก็ไปลุ้นเอาจะเป็นทีมไหนก็ไปลุ้นเอา

เห็นที่ปกก็เดี๋ยวรู้แล้ว ผม ก็ลุ้น ผมก็ต้องลุ้น เพราะผมยังไม่รู้จะเขียนอะไร
เออ นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรยังไงก็ฝากติดตามด้วยเหมือนเดิมนะครับ
บ่าย สองวันเสาร์ นะครับก็โอ้ก็สามสิบสี่เข้าไปแล้วครับ
นี่เราแพลนกันไปถึงจะสี่สิบแล้วนะครับ ใช่ครับ
เดินทางมายาวไกล นะก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับ
ก็ ให้กำลังใจหรือติชมแนะนำบอกว่าเอ้ยเสียง พี่บอยกับพี่ตะเริ่ม
โอ้ เราบอก เขาได้ไหมครับว่าเราอัดเราอัดดึกเราอัดเช้าครับจริงๆเราอัดกันค่อนข้างดึก
เที่ยงคืนอย่างเงี้ยแล้วก็ มีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วย
บางสัปดาห์เนอะ เราเสียค่ายสนิทกันแบบเป็นหลักพัน
เออช่วงนี้ช่วงนี้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะ ตอนที่เราอัดนะตอนที่เราอัดกัน ใช่
ครับ นะครับ แต่เราสองคนยังคงรอดกันอยู่ ยังรอดอยู่ซีซั่นนี้ครับ
ยังรอดอยู่ไม่รู้จะ เอ่อ เกมเมื่อไหร่เหมือนกัน นะครับ ก็
ก็นั่นแหละดูแลสุขภาพด้วยทุกคนนะครับก็ฟุตบอลก็ขับเคี่ยวกัน เหลือเกินช่วงนี้
ลุ้นสนุกก็เพลินครับช่วงนี้คิดว่า
ผู้ฟังทุกคนน่าจะดูฟุตบอลกันสนุกอยู่ช่วงนี้มันลุ้นกันมัน
ไม่ว่าจะหัวตาราง ไม่ว่าจะแชมป์พรีเมียร์ลีก ท็อปโฟร์ หรือแม้กระทั่งทีมตกชั้น
ก็สนุกยังคงขับเคี่ยวกันมันอยู่

ติดตามฟุตบอลติดตามเราด้วย

ครับ เนาะสำหรับ
อี พี นี้ก็น่าจะประมาณนี้
เพราะว่าเราจะต้องระเห็ดไปนอนกันแล้วพี่บอย

โอเคนะครับก็ยังไงวันนี้ก็

สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที